หลายคนใส่สุดสนุกสนานอย่างแน่นอน

รวมไปถึงคนในวงการบันเทิงของเราเหมือนกันนะจ๊ะ
เริ่มกันที่สาวคนนี้เลยค่ะ

มินพีชยาก็เลยแปลงกลายเป็นต้นคริสต์มัสไปเลยสิจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า
และนี่คือชุดไปปาร์ตี้วันคริสต์มัสของเธอค่ะ
ถือว่าเล่นใหญ่ใส่สุดนะจ๊ะ
ซึ่งน้องมินเองก็ถามใต้แคปชั่นนะว่า
ชุดนี้มันเบาไปหรือเปล่าคะเซส
เออดิฉันว่าถ้าใหญ่กว่านี้อาจจะออกจากบ้านไม่ได้นะน้องมิ้นค่ะ
แน่นอนนะคะว่าสาวมินเข้ามาเต็มเบอร์นี้
เรียกได้เลยว่าตรงคอนเซ็ปต์แบบหักคะแนนไม่ได้สักกระจุดเลยคุณผู้ชมค่ะ
เอาปากกามาวงซิตรงไหนที่จะหักคะแนนไม่มี
ขอถามคำเดียวขอถามคำเดียว ว่า

แต่ข้างในเขาน่าจะมีแบบว่าเซฟตัวเองไว้อยู่

ใช่ค่ะมีต้นคริสต์มัสไปแล้วก็ต้องมี

พี่หญิงระถาของเราเองค่ะไม่ทำให้เราผิดหวัง
คุณดูคุณดูคุณดูแปลงโฉมเป็นแซนตี้สุดแซ่บ
มาร้องเพลงอวยพรวันคริสต์มัสให้ได้ฟังกันคือเสียง
ดีอยู่แล้วอย่างที่รู้กันเนาะ ใช่ลุคนี้นี่บอกเลยว่าโอ้โหเห็นแล้วร้องอู้ว้าวกันเลยทีเดียวนะคะเป็นลุคที่สวยมากเผ็ด โบเขาใหญ่มาก
มากและความเล่นใหญ่ก็คือโบสีแดงนี่แหละค่ะ
ชุดมาเยอะเปลี่ยนอยู่๓ชุด๑วัน
ต้องจัดให้เต็มนะคะ เออนะคะอะก็ Merry Christmas ย้อนหลังด้วยนะคุณผู้ชมค่ะอะมาต่อ ใช่ค่ะ